คุณผู้ชมยังรออยู่ว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้าง
เราก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามทุกวันเลยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว สามสิบเจ็ด วัน หลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ตำรวจก็ไม่ได้หยุดทำงานค่ะคุณผู้ชมทำงานกันทุกวัน
หาหลักฐานหาคนที่ฆ่าน้องชมพู่
ทีนี้ประเด็นสำคัญดูถึงเรื่องแนวทางการสืบสวน
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปดูหลักฐานที่เป็นขนสุนัข
แกะรอยแนวทางการสืบสวนคดีน้องชมพู่
ไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะโดยตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
เป็นคดีของน้องชมพู่ก็ไปตรวจค้นบ้านลุงพล
เอาจริงตอนนี้นี่ลุงพลเหมือนกับก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
อันดับต้นเลยแล้วลุงพลเองบอกว่าก็เครียดเหมือนกัน
แต่ลุงก็ยอมรับสภาพลุงยังยืนยันความบริสุทธิ์อยู่เนี่ยนะคะ
ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจบ้านลุงเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งนี้จะไปขอความร่วมมือลุงพล
เพื่อเก็บหลักฐานบางอย่างก็เก็บเอาประมาณสัก สี่ถึงห้า อย่างไปตรวจสอบ
เก็บอะไรไปบ้างดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มีทั้งกระสอบปุ๋ยยูเรียสีฟ้า ครับ
นี่นะคะกระสอบปุ๋ยสีขาว
มีถุงมือผ้าขอบสีแดงสองคู่
แล้วก็ดึงขนสุนัขสุนัขเนี่ยชื่อเจ้านิก
นิกเนี่ยลุงพลเลี้ยงเอาไว้เจ้าหน้าที่เขาเอาขนเจ้านิกไปตรวจสอบด้วย
นอกจากนั้นตอนที่เก็บหลักฐานเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการเชิญในเสริมสุขพันธ์
ซึ่งเป็นน้าเขยของน้องชมพู่ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ให้มาช่วยดูให้มาช่วยเป็นพยานด้วย
ทีนี้ลุงพลก็ให้ความร่วมมือดีนะคะคือเอาสิ่งของต่างให้เจ้าหน้าที่เก็บด้วยความเต็มใจ
ลุงพลก็บอกว่ายังไงผมพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
เพราะว่าลุงมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวลุง
ถามว่าทำไมต้องเป็นลุงพลทำไมต้องมาเก็บหลักฐานต่างที่บ้านของลุงพลเป็นครั้งที่สอง

เพราะว่าในคดีของน้องชมพู่มันต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสี่ส่วน
ก็คือ หนึ่ง ผลนิติทางวิทยาศาสตร์นะฮะก็ตรวจร่างกายน้องชมพู่ไปผลออกมายังไงนะฮะ
หลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุและที่พบศพ
หลักฐานอื่น

การที่ตำรวจมาให้น้ำหนักกับลุงพลอีกครั้ง
เพราะล่าสุดมีพยานบุคคลระบุถึงสถานที่อยู่ของลุงพล
ในวันเกิดเหตุคือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งระบุสถานที่อยู่ของลุงพลไม่ตรงกับที่ลุงพลเคยบอกกับตำรวจไว้

คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงเก้าโมงยี่สิบนาทีตอนเช้าเนี่ย
แต่ทีนี้กลับมีชาวบ้านคนหนึ่งระบุว่าในเวลาดังกล่าวเนี่ย
ลุงพลไม่ได้ไปอยู่ที่สวนยางบนเขา แต่อยู่ที่สวนยางแถวบ้าน
ทีนี้แหละพอพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าลุงพลจะน่าเป็นบุคคลต้องสงสัยที่สุด
แต่ลุงพลก็ยังแย้งนะว่าเพื่อนบ้านคนนั้นจำผิดหรือเปล่า
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุลุงไม่ได้ปฏิเสธว่าเจอเพื่อนบ้านคนนั้น
คือลุงพยายามที่จะบอกว่าในช่วงที่ตำรวจคาดการณ์ว่าน้องชมพู่หายไปจากบ้านเนี่ย
ลุงพลไม่ได้อยู่แถวบ้านเลยไม่อยู่แถวบ้านตัวเองและไม่ได้อยู่แถวบ้านชมพู่
แต่อยู่บนเขานู่นแต่ปรากฏมีเพื่อนบ้านให้การไม่ตรงกับลุงพล
ทีนี้ลุงพลกลายเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งจริงก็เป็นอยู่แล้วนะ
คือจริงตำรวจวางหมากไว้ว่ามีผู้ต้องสงสัยหลายคน
แล้วค่อยสืบสวนกันไปนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของพยานบุคคลที่มาชี้ว่า
ลุงพลไม่ได้อยู่บนเขาแต่อยู่แถวบ้านมันเปิดเผยออกมา
ตำรวจก็เลยต้องหาหลักฐานจากบ้านของลุงพลอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเอาจริงนะคือเพื่อนบ้านคนนั้นเขาก็ยืนยันว่าเขาจำเวลาได้แม่นเลย
โมงสิบห้ายังเจอลุงพลยังทักทายลุงอยู่เลยว่าปีนี้มากรีดยางใกล้กัน
หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็ไปอาบน้ำประมาณสักยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละ
พ่อน้องชมพู่มาถามเพื่อนบ้านว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
เพื่อนบ้านยังบอกเลยให้ไปถามลุงพลสิเพราะว่าเมื่อกี้เห็นลุงพลอยู่นี่
ส่วนเรื่องของขนเรื่องของขนแล้วมันโยงไปถึงขนสุนัขได้ยังไง
เพราะว่าตำรวจไปพบเจอขนเส้นเดียวเส้นหนึ่งนะ
บริเวณที่พบศพของน้องชมพู่เป็นขนสีดำหงิกงองอนะฮะ
แล้วก็ไปตรวจคือเหมือนมีดินเอของน้องชมพู่
แต่ทีนี้ก็ต้องมาตรวจต่อว่าขนหงิกงองอเนี่ย
มันไม่ใช่ผมของน้องชมพู่แล้วแต่มันเป็นขนของคนหรือขนของอะไร
ใช่แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานค่ะว่าอาจจะเป็นขนสุนัขหรือเปล่า
แล้วขนสุนัขใช่ขนสุนัขนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้ไหม
ดังนั้นนี่คือเหตุผลค่ะคุณผู้ชมเลยจะต้องมาเก็บขนสุนัขที่บ้านของลุงพลเนี่ย
เอาไปเทียบเคียงกับขนสุนัขที่พบในตัวน้องชมพู่ แต่ทีนี้ละแวกบ้านน้องชมพู่เนี่ย เออ
จริงมีหมาสี่ตัวนะ ที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่ อะมีมีตัวหนึ่งแล้วคือ ใช่ครับอ่าฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าซูโม่นี้ถูกไหมคะเจ้าซูโม่เจ้าซูโม่กับเจ้าสีทองเนี่ย
เป็นสุนัขของน้าตายน้าตายเนี่ยเป็นน้าของน้องชมพู่ที่บ้านอยู่ติดกัน
คุณผู้ชมเห็นในกราฟในหน้าจอที่ขึ้นมาในกราฟิกขึ้นมา
สีทองกับเจ้าซูโม่มันเป็นสีดำด้วยนะ ใช่ส่วนเจ้าปลาส้มกับเจ้าแก้ว
ตัวนี้ นะคะเป็นสุนัข ของบ้านน้องชมพู่เอง ทีนี้ ครับ
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ปรากฏว่าขนหมาที่ติดตัวที่น้องชมพู่เนี่ยนะคะ
มันไปตรงกับขนของเจ้าซูโม่ เป็นหมาสีดำน้ำตาล อ่าฮะ ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสันนิษฐานค่ะว่าเอ๊ะก่อนที่น้องจะหายตัวไปเนี่ย
น้องมาเล่นกับเจ้าซูโม่หรือเปล่า ครับ ทีนี้ก็ต้องประกอบกับคำให้การต่างๆค่ะ
สดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่อะพี่สดิ้งก็บอกนะบอกว่าวันนั้นเนี่ย
น้องชมพู่เล่นขุดดินอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายแล้วก็เลยถามน้องสดิ้งเหมือนกันว่า
มีมีสุนัขตัวไหนอยู่ด้วยซึ่งพี่สดิ้งก็บอกว่า
ดินอยู่ใต้ต้นมะม่วงแล้วมีเจ้าซูโม่อยู่ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยก็หายตัวไป
ทีนี้ค่ะการที่ทีมข่าวลงพื้นที่เก็บข้อมูลแล้วก็คุยกับชาวบ้าน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนมาตลอดเดือนกว่านี้นะคะ
มีข้อสันนิษฐานที่มีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ย
อาจจะนำตัวน้องชมพู่ออกไปโดยอาจจะทำร้ายร่างกายน้องก่อนหรือไม่
แล้วก็เอาใส่กระสอบปุ๋ยหรือเปล่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเคยขึ้นไปเก็บหลักฐาน
ไปเจอกระสอบปุ๋ยตกอยู่ไม่ไกลจากศพของน้องชมพู่ไงคะโดยคนร้ายเนี่ย
จะนำเด็กใส่ถุงปุ๋ยขึ้นภูเหล็กไฟโดยที่ชาวบ้านอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติ
เพราะว่าถุงปุ๋ยมันขนาดใหญ่ไงถ้าเกิดว่าเอาน้องชมพู่ใส่ถุงแบกขึ้นไปเนี่ย
มันก็แบกขึ้นไปได้อย่างสบายทีนี้แหละนี่เลยเป็นประเด็นว่า
ทำไมถึงต้องเก็บถุงปุ๋ยของชาวบ้านเนี่ยไปตรวจสอบว่าในถุงปุ๋ยนั้นเนี่ย
มีขนสุนัขอยู่หรือเปล่าแล้วจะเอาสิ่งนี้ไปเชื่อมโยงกับตัวคนร้าย
นี่ก็เป็นเรื่องของหลักฐานต่างๆนะฮะ แล้วก็มีคนถามว่า

เมื่อวานอดีตรองพบตรให้สัมภาษณ์กับทางผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าคดีของน้องชมพู่จริงเจ้าหน้าที่ทำงานกันหนักมาก
ถึงขนาดประดมกำลังเจ้าหน้าที่จากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

เข้ามาทำงานในพื้นที่ที่มีการพบศพน้องชมพู่
แล้วก็ตรวจสอบกันแบบนี้เป็นเดือนแล้วนะ
เขาบอกว่าการทำงานทางด้านคดีหาหลักฐานต่างนิติวิทยาศาสตร์
พยานบุคคลพยานแวดล้อมอะไรทำงานเต็มที่
ก็ยังไม่ฟันว่าน้องชมพู่ถูกฆ่าหรือน้องชมพู่ขึ้นไปบนป่าด้วยตัวเอง
ใช่แต่อันนี้ก็ไปถามแม่น้องชมพู่เหมือนกัน
แม่น้องชมพู่บอกว่ามันดูเป็นไปไม่ได้
ถ้าเกิดว่าลูกจะขึ้นไปเองเพราะว่ามันก็ไกล ในป่านี้
เขาบอกว่าตำรวจตอนนี้เป็นเหมือนตำบลกระสุนตก
ใครก็เพ่งเล็งไปว่าตำรวจทำงานไม่ดีหรือเปล่า
สำหรับคดีนี้นะฮะก็มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับ

มันมีเรื่องของความเชื่อค่ะเรื่องของพระเดือนชัย
คุณจำได้ไหมลูกศิษย์ก็จะเรียกหลวงปู่เดือนชัย
ใช่หลวงปู่เนี่ยถือชมพู่ไปทำพิธีเปิดป่านะฮะ
ก่อนที่จะพบศพน้องชมพู่
หลังจากนั้นโอ้คนก็ตามพระเดือนชัยหรือหลวงปู่
ให้ลงให้เลขอะไรถูกกันไปเต็มเลยนะ

เลขทะเบียนรถสองตัวท้ายเนี่ยของหลวงปู่เดือนชัยเนี่ย
ทีนี้ตอนที่มีการทำพิธีหรือว่ามีการท่องบทสวด
ก็จะมีท่าทางมีการพูดภาษาแปลก
ทีนี้คุณผู้ชมงานเข้าแล้วค่ะ
เพราะว่าคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์มีมติออกมา
ออกคำสั่งให้พระเดือนชัยเนี่ย
ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่เมื่อวานนี้
ทีนี้ดูในหนังสือคำสั่งคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร

บอกว่าให้พระเดือนชัยฉายาธรรมวิจโย
สังกัดวัดป่าสัทธาธรรมถ้ำหีบ
ที่ตำบลป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป
เหตุผลก็คือพระเดือนชัยมีความประพฤติที่ไม่ควรแก่สมณเพศ

แล้วก็มีเจตนาจะโฆษณาตนเองออกในสื่อต่าง
ซึ่งตรงนี้มันผิดหลักพระธรรมวินัย

แล้วก็ประกาศมหาเถระสมาคม
ทีนี้ทางเจ้าคณะปกครองในท้องที่เนี่ย
ก็เข้าไปแจ้งแล้วก็ตักเตือนถึงพฤติกรรมนี้
กับพระเดือนชัยแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
ซึ่งก็ยังมีการแสดงพฤติกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่อง

เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่
วัดถ้ำจานครูภูหินต่าง
อยู่ที่อำเภอหนองสูงที่มุกดาหารเนี่ยนะคะ
นี่คุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานที่เราไป

ใช่ค่ะมารอกันแน่นสาราเลย
มีลูกศิษย์คนนึงเข้าไปหา
แล้วก็นำดอกไม้ทูบเทียนขันห้าขันแปด
ให้กับพระอาจารย์ทำพิธีเรียนธรรมจากพระอาจารย์
แล้วพระอาจารย์ก็สวดมนต์ให้ลูกศิษย์พูดตาม
แล้วลูกศิษย์เนี่ยก็ท่องตามเนี่ยนะคะ
พร้อมกับยังมีลูกศิษย์อีกสี่คน
ทำพิธีกันอยู่ประมาณห้านาทีถึงจะเสร็จพิธีเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามคุณผู้ชมเห็น คนที่ใส่เสื้อสีเขียว

ลูกศิษย์ก็เปิดเผยนะบอกว่าก่อนหน้านี้
ได้เรียนทำมาจากลูกศิษย์ของพระอาจารย์

แล้ววันนี้รู้ว่าพระอาจารย์กลับมาก็เลยตั้งใจเลย
มาขอเรียนธรรมกับพระอาจารย์โดยตรง
จะได้ทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นในทุกด้าน
ตอนทำพิธีไม่รู้สึกตัวเลยว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่
สิ่งที่ได้ยินเนี่ยจะได้ยินเสียงคนนินทาพระอาจารย์อยู่ในหัว

แล้วก็ที่ลูกศิษย์มาร่วมทำพิธีก็บอกว่า
การที่มานั่งขนาดลูกศิษย์เนี่ย แบบนี้
มานั่งจับหลังจับต่อกันแบบนี้นะฮะ ค่ะ
เป็นการส่งพลังธรรมให้ลูกศิษย์ท่องได้
เหมือนกับสอนนะคุณสอนให้เด็กเรียนหนังสือแบบนี้

ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับพระอาจารย์ด้วยนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าไอ้ภาพที่เห็นออกสื่อไป
อัตมาไม่ได้มีเจตนาจะไปโชว์อิทธิฤทธอภินิหารอะไรเลย
คือประโยคนี้เป็นประโยคที่หลวงปู่เดือนชัยพูดบ่อยนะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของน้องชมพู่อะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราไปถามท่านท่านก็บอกว่า
ท่านไม่ได้อยากอวดอุตริใดทั้งสิ้นนะ

ท่านก็ไม่ได้เก่งกาดอะไรขนาดนั้น
คือท่านมักจะถ่อมตนอยู่แบบนี้เสมอ

ท่านบอกว่าตอนนั้นน่ะดวงธรรมประทับร่าง
อาตมาเองก็อยากจะสำรวม

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอัตมาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าที่ผ่านมา

แต่สิ่งที่ทำแล้วก็พูดออกไปตอนสนทนาธรรม
ชาวบ้านนั่นแหละเอาไปตีเป็นตัวเลขเอง
ครับเห็นคลิปไหมฮะที่ท่านเดินหมุนไปหมุนมา
ตอนแรกผู้สื่อข่าวถามว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมเดินหมุนไปหมุนมาหรือมีอะไรเข้าหรือยังไงหรือเปล่า
ตอนแรกท่านบอกว่าก็หาของไม่เจอ
ก็จะเดินไปหรือจะเดินกลับก็หมุนวนกันอยู่อย่างนั้นจนจะเป็นลม
แล้วก็อ้าปากหาวแบบเมื่อกี้ค่ะ
แต่มีคนก็มองว่าท่านแสดงปฏิหารอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็บอกนะคะ
บอกว่าพระเดือนชัยเพิ่งจะได้รับหนังสือ
หนังสือที่บอกว่าให้ออกจากจังหวัดมุกดาหาร
ได้รับหนังสือตอนประมาณหกโมงเย็นของเมื่อวาน

ที่จะมาให้ออกจากพื้นที่ทันที
แต่ท่านก็ยังไม่ได้ออกจากพื้นที่
เพราะว่าคำสั่งที่ออกมาพระอาจารย์ก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
จะให้ออกจากพื้นที่ทันทีมันคงเป็นไปไม่ได้
ทีนี้ณตอนนี้ก็อยู่ระหว่างให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
เจรจาเรื่องนี้กันอยู่ด้วยนะคะ
ครับโอ้ยาวเลยสำหรับคดีของน้องชมพู่นะครับ
ทั้งเรื่องที่เป็นคดีเรื่องของพยานหลักฐาน
กับเรื่องของความเชื่อด้วยนะฮะ